ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่พักประชาธิปัตย์แล้วมั้งคะ
ที่ยังไม่ชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซนต์ว่าจะไปจับมือกับพักพลังประชารัฐ

จะให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะคุณภาคภูมิ

วันนี้ชาติไทยพัฒนาเนี่ย
กรจำนงก็บอกนะ บอกว่าที่มีมติไปวันก่อนเนี่ย
คือเรื่องการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรนะ
ก็ยังไม่ได้เทียบเชิญจากพลังประชารัฐเหมือนกัน
ใช่แต่ก่อนหน้านี้เหมือนกับบอกว่าชัดเจนแล้วแหละ
ว่าชาติไทยพัฒนาร่วมจับมือกับพลังประชารัฐ

คือผมว่าที่สุดแล้วเนี่ยในซีกนี้เขาคงอยู่ในพักจำนวนนี้
เพียงแต่ว่าจะจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงไหน

เหมือนกับว่าจะแห่ขันหมากไปขอมาร่วมก็ต้องมี

เขาขอเรื่องแก้รัฐธรรมนูลเพิ่ม
ใช่แล้วก็ขอรอฟังคำตอบจากการประชุมของพักด้วยนะคะ

อุตมะสวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐพร้อมแก่นำพักนะคะ
ไปที่พักประชาธิปัตย์เทียบเชิญแล้วก็พูดคุยให้เข้าร่วมรัฐบาล
นะคะ แกนนำพักติดภารกิจร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์
จึงให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักประชาธิปัตย์มาต้อนรับ
แล้วก็มาพูดคุยด้วยนะคะหลังจากรับประทานอาหารกลางวัน
หารือกันสองชั่วโมงกว่านะคะ
อุตมะนายเฉลิมชัยก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่า
คือสองฝ่ายเห็นตรงกันแนวทางการทำงานในการร่วมรัฐบาล
รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่พักประชาธิปัตย์เสนอ

ครับ ก็
ก็ตามขั้นตอนนะครับผมคิดว่ามันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ซึ่งต้องไม่ช้านะครับแล้วก็คงจะไม่รวบรัดถึงขนาดว่าปุ๊บปั๊บทันทีนะครับ

การพูดจาเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับ
เราได้ แชร์ความเห็นซึ่งกันและกันนะครับ
ก็ถือว่าจะเป็นจุดซึ่งเราเดินหน้าในรายละเอียดต่อไปได้นะครับ
ในเรื่องนโยบายผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านเลขาพูดเนี่ย
ในความเห็นผมเลยนะเอามาทาบกันเนี่ย
มันไม่ได้มันมันไปในทิศทางเดียวกันอยู่
ก็เดี๋ยวมาคุยกันรวมทั้งพักร่วมอื่นด้วยนะครับ
แต่ก็มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ
มีสมาชิกพักประชาธิปัตย์ในวัชระเพชรทอง
ถือป้ายข้อความนี้ค่ะ ไม่เอาประยุทธ์เป็นนายกนะคะ
ที่ลานด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่พักกันแหละค่ะ
ก็บอกว่าเป็นการแสดงออกในนามจุดยืนส่วนตัวค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกพักอีกบางส่วนหลายคนที่ไม่เห็นด้วย
ในการสนับสนุนเรื่องของการสืบทอดอำนาจนะคะ
ส่วนพักภูมิใจไทยค่ะใช้เวลาคุยไม่นานมากไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
ทางหัวหน้าพักก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ตัดสินใจตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐแล้ว
เนื่องจากว่าพักพลังประชารัฐยอมรับเงื่อนไขสี่ข้อที่พักภูมิใจไทยเสนอไป
ยืนยันว่าการที่มาคุยกันในวันนี้ไม่ได้เป็นปาหี่หลอกประชาชนค่ะ
ก็ผมตัดสินใจแล้วครับนะครับ แล้วก็ผมจะแจ้งให้กับเพื่อนร่วมงานผมทราบ เพื่อเพื่อ ตัดสินใจว่าจะร่วม ตัดสินใจตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ตัดสินใจว่าจะต้องเป็นรัฐบาลเพื่อทำงานให้กับบ้านเมือง นะครับ การเป็นรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมี
รอไลน์ ขอชัดๆได้ไหมครับว่าเป็น
รัฐบาลที่มีเสถียรภาพบริหารราชการแผ่นดินได้ครับ

หลายฝ่ายจะมองว่ามันปริ่มน้ำเหลือเกินนะฮะ
วันนี้มีคำถามฝากมาจากทาง ฝ่ายของทางนปชนะครับ
อย่างนายนัทธวุฒิใสเกลือและนายจตุพรพรมพันธ์นะครับ
บอกว่ายังจำท่าทีของนายอภิษฎเวชชาชีวะและนายอนุทินชาญวิรากูลได้นะครับ
แสดงจุดยืนไว้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเคยสัญญากับประชาชนไว้
โดยบอกว่าในส่วนของประชาธิปัตย์ที่ยังไม่ได้ตอบรับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับทางพลังประชารัฐเนี่ย
ถ้า จะบอกว่านายอภิษฎเคยพูดหาเสียงไว้ในฐานะหัวหน้าพักแต่ว่าเป็นตอนเลือกตั้งแล้วก็ลาออกจากหัวหน้าพักไปแล้ว
ตอนนี้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักชุดใหม่ที่ไม่ต้องรับผิดชอบคำพูดของนายอภิษฎ
ก็ขอให้พูดให้ชัดประชาชนจะได้รู้ว่าเป็นแนวทางแบบนี้
มีรายงานเรื่องการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี ของทางขั้วรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ว่าตอนนี้ยังไม่ เบ็ดเสร็จ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางพรรคพลังประชารัฐได้ขอให้ทางประชาธิปัตย์
เลือกเก้าอี้ใดเก้าอี้หนึ่งระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เพื่อขอแลกสลับกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ส่วนกับภูมิใจไทยนะครับ ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ
มีเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอีกสองกระทรวงบวกกับรองนายกหนึ่งตำแหน่งที่ทางพลังประชารัฐเขา confirm มาให้ภูมิใจไทย
นะฮะ เอาไปดูผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดเชียงใหม่นะครับผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
นางสาวศรีนวลบุญลือผู้สมัครจากอนาคตใหม่
ได้รับคะแนนสูงสุดนะครับ ด้วยคะแนน เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน
ทิ้งห่างผู้สมัครจากพลังประชารัฐนะฮะ
ส่วนบัญชีรายชื่อในการคำนวณใหม่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป
สสเขตแปดที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้มาคำนวณ สูตร
สสปาร์ตี้ลิสต์ใหม่เนี่ยจะกลายเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐ
กับประชาธิปัตย์จะได้สอสอปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มพักละหนึ่งคน
มาดามเดียพลังประชารัฐน้องตันจิตพัฒน์ประชาธิปัตย
อ่าแต่อันนี้กรกตยังไม่ได้ประกาศนะครับ ค่ะ อันนี้เป็นการแบบ
ลองสูตรคำนวณดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะมีผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไปหนึ่งคน
คือพรรค ไทยรักธรรมนะครับสสก็คือนาย พีรวิทย์เรื่องลือดลภาคนะฮะ
ซึ่งก็มีสอสอหนึ่งเดียวอยู่ในกลุ่มสิบเอ็ดสอสอที่มีคนเดียว
ที่ไปอยู่ในคั่วพลังประชารัฐนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเท่ากับว่า
นายพีรดลจะได้เป็นสอสอสองวัน แต่ต้องรอกรกตยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้ทางคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แกนนำพรรคเพื่อไทยได้โพสต์แสดงความเห็นใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
บอกว่า เมื่อฝ่ายสืบทอดอำนาจแพ้ยับเยินอนาคตใหม่ชนะขาด
ฝ่ายประชาธิปไตยได้สอสอเขตมาหนึ่งคนแต่ฝ่ายสืบทอดอำนาจกลับ
สอสอบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นสองคน ชนะเยอะกลับยิ่งแพ้
เราต้องอยู่กับกติกาบิดเบี้ยวแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
แต่ต้องรอกรกตยืนยันอย่างเป็นทางการก่อนนะ นะครับ ใช่ค่ะ